สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สวัสดีค่ะ สดเอ้ยสดอยู่นี่สิฉันกำลังเบอร์แองจี้ไม่ที่หลังอย่าชวนคุย
เอาใหม่สด ใหม่ไงแม่ ใหม่ใหม่
ให้เยอะค่ะ อยู่ดีก็สด แองจี้ก็แบบชวนคุยไงว่าสรุปแล้วจะเชื่อหมอไหน
งจี้เขามีนี่วัคซีนเต็มหัวไปหมดแล้ว
บรรดาดาราตัวท็อปผู้ชายเขาชอบดูรายการนี้นะว่าพี่น้องนันดงณเดชน์นะน้องอลงอเล็กเขาบอกว่า
ผมดูทุกครั้งผมพยายามหวังว่าพี่จะพูดพร้อมกันสดใหม่ให้เยอะ
ไม่เคยพร้อม กัน สักวัน อยู่ดีๆวันนี้พี่มดดำก็อยากจะบอกว่าสดนะคะ ไม่ เคยพร้อมเลย
แต่มีคุณผู้ชมฝากบอกว่าชอบเวลามดดำกับน้องหนุ่มตีกัน
ดูรายการไม่กล้าวิจารณ์เลยอะหรือว่าทุกอย่างมันเกิดจากคุณแม่มด
อีบ้า ไม่เมื่อกี้เธอถามฉันว่าไงนะหมอบี
บอกว่าคือเมื่อวานมีโอกาสสัมภาษณ์อาจารย์อะไรพรมยานที่แบบเขาแชร์เรื่องคลิปกันเยอะๆๆๆ
ที่เขาเปิดไพ่ยิปซีอะแองจี้บอกคุณแม่คุณแม่ก็สัมภาษณ์มาหมดแล้วสองคน
หมอบีก็สัมภาษณ์หมอบีเขาว่ายังไงนะแองจี้
หมอบีเขาบอกว่าช่วงเดือนตุลาเนี่ยมันอาจจะพบปัญหาเรื่องของวัคซงวัคซีน
แต่อาจจะดีจริงอาจจะช่วงเดือนธันวาหรือเปล่าแบบว่าแบบสนิทอะไรอย่างนี้
แต่เขาบอกธันวาน่ะทุกอย่างมันจะเริ่มกลับมานับหนึ่งใหม่ จะนับหนึ่งใหม่แบบ
ทุกคนอันนี้คือที่หมอดูทุกคนดูมา
ถ้าสมมุติเธอถามว่าฉันเชื่อใครเหรอฉันเชื่อเด็กอินเดีย

เด็กอินเดียเด็กอินเดียที่แบบว่าเคยดูเคยทำนายเอาไว้อะ
เด็กอินเดียน่ะทำนายสุดไม่ใช่นั่งต้นต้นเขาบอกคนที่นั่งต้นต้นไม้หายไปแล้วนะ
ไม่รู้ก็น่าจะแบบว่าไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าไงคนที่
นั่งนั่นอยู่ที่เนปานเด็กที่นั่งอยู่ตรงต้นไม้น่ะคืออยู่ที่เนปาน
แต่ถ้าจะเชื่อเชื่อเด็กอินเดียที่ ดังในยูทูปได้มีโอกาสรู้ป่ะ
เด็กคนนั้นเขาดูมาตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่ก่อนเกิดโควิด

แต่เขาบอกว่าสิ่งที่แต่ละประเทศจะหนักสุดคือละลอกสาม
ก็นี่ไงจบแล้วเนี่ยแล้วรอบสามเนี่ย แล้วรอบสามคือพีค
แล้วก็เขาบอกทุกอย่างโลกหลังจากลาหูย้ายอะไรของเขาเนี่ย

ปรากฏว่าของเมื่อวานนี้มีโอกาสคุณพรมยาน

ศาสตร์นะเม อาจารย์พรหมยานยังจบธรรมศาสตร์แล้วแบบว่าจบปุ๊บ
ก็บอกว่าตุลาเราจะฉีดวัคซีนกันครบหมด

ก็คือตุลาน่ะแล้วก็ธันวาเราจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกอย่าง
เราจะถอดอีแมสบ้าเนี่ยออกไปได้แล้ว

ปรากฏวันนี้ต้องออกมาพูดใหม่คือว่ายังไงไม่ได้สั่งยี่สิบห้าล้านโดส

นี่แต่คุณหมอมีคุณหมอท่านหนึ่งบอกว่า
มันก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะถ้าเราทำวัคซีนอันนี้ได้เนี่ย

ที่มันเป็นตัวที่จะทำให้เชื้อโรคมันเข้าไปอีกหน่อย
ถ้ามีเชื้อโรคอะไรแปลกเนี่ย
ไอ้ตัวนี้มันจะเรียนรู้แล้ว
แล้วเราก็จะเปลี่ยนแค่เปลี่ยน
จะง่ายขึ้นเราก็จะรับมือกับเชื้อโรคได้ง่ายขึ้น

ติดวันละสองพันคนสามพันคนตื่นเต้นไหมล่ะ
ทุกวันนี้มีใครตื่นเต้นอะเฉยขึ้น

คนก็เลยบอกว่าตอนนี้คนไม่ได้กลัวโควิด
โควิดเป็นก็ตายแต่ควายไม่มีจะกินเนี่ยมันยังอยู่แล้วไม่มีกิน
คือกิจการร้านอาหารตอนนี้คือปิดกันไปแบบเยอะมาก

เราก็อยากช่วยทุกร้านเราก็พยายามสั่งจากร้านนู้นมาร้านนี้มาอะไรอย่าง
สั่งไปทำบุญสั่งไปแจก ใช่ กัน
นี่โทรไปเมื่อวานร้านตำกระท้อนตรงประตูน้ำ
ฮัลโหลวันนี้ขายไหม

แต่ที่สำคัญคือเขาไม่มีทุน

ฉันถามแม่บ้านฉันไอ้นิดที่เคยอยู่กับฉันตลอดอะ
มันกลับลาวมันกลับมาไม่นี่ไม่ได้ใช่ไหม

อีนี่ทำไมคนประเทศเธอติดกันน้อยนะ

แต่กับประเทศเพื่อนบ้านอื่นก็คือเยอะหมด

เขาบอกไต้หวันตอนที่ตอนแรกเนี่ยที่คนแบบบอกว่า

วันนี้นะคะติดเชื้อรายใหม่ สองพันหกร้อยหกสิบสอง คนค่ะ
แยกเป็นติดเชื้อใหม่ค่ะ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย
แล้วก็จากเรือนจำนะคะวันนี้ห้าร้อยสามสิบสี่ราย
รวมผู้ป่วยยืนยันสะสม หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ราย
หายป่วยเพิ่ม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ราย
รวมหายป่วยสะสม หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ยี่สิบแปด รายค่ะ
ซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย
ทางด้านเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะคะ
ก็มีการเผยแพร่ระเบียบคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ
ว่าด้วยหลักเกณฑ์การเปรียบเทียบความผิด
กรณีที่มีการฝ่าฝืนแล้วไม่ปฏิบัติตามนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่พนักงานควบคุมโรคติดต่อ
ตามมาตราสามสิบสี่แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อพศสองพัน
ในสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า
เรื่องการให้ประชาชนนั้นสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าในเวลาที่คุณเนี่ยออกไปข้างนอก
เพื่อที่จะลดโอกาสการติดเชื้อ
จำกัดวงในการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ในกรณีที่เจ้าหน้าที่
พนักงานควบคุมโรคติดต่อได้มีการออกคำสั่ง
ห้ามผู้ใดกระทำการซึ่งอาจจะก่อให้เกิด
สภาวะที่ไม่ถูกสุขลักษณะ
โดยการไม่สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเนี่ย
อาจจะเป็นเหตุให้โรคโควิดสิบเก้านั้นแพร่ออกไป
ผู้นั้นฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามการกระทำดังกล่าวนั้น

ตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อ พศ สองพันห้า
ง่ายคือมีโทษปรับไม่เกินสองหมื่นบาทนะคะ
ดังนั้นวันนี้ออกไปข้างนอกจะทำอะไรก็แล้วแต่
หน้ากากเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายไปด้วยเลยนะคะ
สำหรับอัตราค่าปรับที่กำหนดให้เปรียบเทียบครั้งที่หนึ่งเขาบอกไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ครั้งที่สองมากกว่าหนึ่งพันบาทแต่ไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ครั้งที่สามเป็นต้นไปมากกว่าหนึ่งบาทแต่ มากกว่าหนึ่งหมื่นบาทแต่ไม่เกินสองหมื่นบาท
ซึ่งก็จะมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ
ขณะเดียวกันทางด้านนายแพทย์ธีรวัตรเหมจุธา
ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ระบุบอกว่า นาทีแรกที่เจอสายพันธุ์ใหม่ในชุมชน
ที่ไม่ใช่ที่อยู่ในสถานกักกันตัวจากต่างประเทศนะคะ
แล้วก็แสดงว่าไปแล้วไม่มีทางคุมได้
ดังที่เกิดครั้งแรกที่หลักสี่
ซึ่งเราตรวจคร่าวเท่านั้นเอง
จากการคัดกรองก็เจอเช่นกันตั้งแต่สองสัปดาห์ที่แล้ว
ตรงตามลักษณะที่ว่าแต่แรก
ด้วยความที่แพร่เร็วกว่าธรรมดา
แอฟริกาที่ตักใบเป็นลักษณะเดียวกันค่ะ
แล้วก็แสดงว่าต้องแพร่แล้วในบริเวณนั้น
ทั้งหมดเนี่ยเป็นเหตุผลที่ต้องเร่งฉีดให้เร็วที่สุด
ครอบคลุมให้ได้มากที่สุดเกินเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในสองเดือนนะคะ
อย่างน้อยก็ยังกดสายธรรมดาแล้วก็สายอังกฤษเอาไว้ได้
จะได้ไม่มีคนป่วยหนักล้นโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ
จากนั้นท่านก็บอกว่าสายอินเดียแอฟริกาหรือว่าอังกฤษเดิม
ก็คือเอาง่ายมีการแบบกระจายไกลไปอีกอะนะคะ
จะเข้ามาครองสัดส่วนเป็นสายหลัก
แล้วก็อาจจะทำให้แม้คนที่ได้วัคซีนไปแล้ว
อาจจะมีการเล็ดลอดมีการติดเชื้อกลับมาได้ด้วยนะคะ

และถ้าเกิดเหตุเช่นนั้นก็ถึงเวลาต้องฉีดใหม่อีก
คราวนี้อาจจะเป็นวัคซีนรุ่นใหม่

เพราะวัคซีนอันเดิมยังฉีดกันได้ไม่หมดเลย
นี่คือเมื่อวานที่เรามีการเล่าไปเรื่องของ คลัสเตอร์ที่อุดร
ที่บอกว่าเป็นคลัสเตอร์บายสี
คือทั้งหมดที่เข้าไปอยู่ในงานนั้นน่ะนะคะสิบแปดคน
ก็มีการเช็คออกมาติดเชื้อไปสิบสี่
สี่นั้นมีเจ็ดคนค่ะที่ตรวจเช็คออกมาเป็นสายพันธุ์อินเดีย
แล้วก็มีการบอกว่าสืบเนื่องกันมาจากแคมป์คนงานที่หลักสี่นี่แหละค่ะ
ก็คือต่อกันไปเพราะว่าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยนะคะ
ก็คือสายพันธุอินเดียที่เราเรียกกันเนี่ย
คือเราก็จะเจอจากที่แคมป์หลักสี่
ปรากฏว่าก็เชื่อมโยงกันไปต่อไปอยู่ที่อุดรด้วยนะคะ

ฟังกันแล้วก็ตอนนี้คือสายพันธุอินเดียก็ใกล้ตัวเราเข้ามาแล้ว
แต่ก็สายพันธุ์อังกฤษยังอันดับหนึ่งอยู่ที่จริง

แต่เรียกไปสักพักก็จะเริ่มชินอย่างเดลต้าอย่างนี้

ตอนนี้ลามไปสิบจังหวัดทั่วประเทศไทยนะ

เขาบอกจริงเนี่ยแล้วพวกตอนนี้พวกเราได้ข่าวว่า
วัคซีนอะสองเข็มอยู่ถูกต้องไหมอืม

เขาเตรียมเข็มสามเข็มสี่กันแล้วนะ มันไม่ใช่คิดสองเข็มอยู่วันนี้ ใช่

พูดกันไปเนี่ยว่านายกบอกจะสั่งจอนสันแอนจอนสันมาเนี่ยยี่สิบห้าล้านโดสปรากฏนายกพูดผิด
ความจริงเนี่ยคือสั่งไฟเซอร์เนี่ยยี่สิบล้านโดส
จรสันเนี่ยอีกห้าล้านโดส
ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติเราดูกันแล้วเนี่ย

รวมทุกอย่างคือไม่มีที่ไหนจะขายเกินได้สามพัน

จรสันแอนจรสันกับไฟเซอร์

วันนี้นายอนุทินชาญวิรากูลเนี่ยนะครับ

เขามีการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
บอกว่าตอนนี้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีเป็นไปได้ด้วยดี

ยังมีการยกเลิกตามโรงพยาบาลถึงขนาดวันนี้

แต่เอาแบบตามภาษาชาวบ้านพูดเนี่ย
เขาก็บอกยังมีการโทรมายก

ส่งข้อความกลับมายกเลิกในหมอพร้อม

เราปูพรมเดินหน้าฉีดวัคซีนกันดีกว่า

ใช้คำว่าพิธีกรทุกคนฉีดหมดหรือยัง
เอาน็อตกูยังโดนยกเลิกยกเลิกอยู่เลย

เพราะฉะนั้นแสดงว่าโรงพยาบาลต่าง
เขาอาจจะยังส่งวัคซีนไม่พอหรืออะไรก็แล้วแต่

ในการที่ระบายวัคซีนอาจจะมีอะไรบ้าง
เขาบอกว่าต้องไปถามแต่ละจุดเหลือกัน
ว่าไอ้การยกเลิกมันมีเหตุผลอะไร
แต่ขนาดเดียวกันคำถามว่าวัคซีนมันจะมาเมืองไทยไหม

คือวัคซีนอย่างเดียวเลยเนี่ย เขาบอกว่า ตอนนี้นะครับทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี
สหรัฐอเมริกาเสนอช่วยเหลือวัคซีนไฟเซอร์ให้กับประเทศไทย
คือเขาจะช่วยเอาวัคซีนไฟเซอร์มาช่วยไทยยังไม่ได้รับการแจ้งเป็นทางการดังนั้น
เราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนโดยการเจรจาจัดซื้อวัคซีนเพิ่มเติม
ในส่วนของไฟเซอร์เนี่ยยี่สิบล้านโดส

ล้านโดสก็รอบันทึกการสั่งซื้อภายในอาทิตย์นี้แหละ
ถามว่าคนถามว่าปัญหายอดฮิตที่คนต้องการคำตอบจากรัฐบาล
คนต้องการคำตอบจากกระทรวงสาธารณสุขมากที่สุด
คือทำไมมีโรงพยาบาลหลายแห่งเนี่ย
ไหนบอกวัคซีนพอวัคซีนอยู่
วันนี้วัคซีนพร้อมแล้วหมอก็พร้อมแล้ว
แต่ทำไมมีการเลื่อนฉีดวัคซีนเพราะพ่อหล่อนโดนเหรอแองจี้

ก็เอาแต่ละจังหวัดเขาให้ไม่ได้หมดมันไม่พอ
คือตอนแรกเขาเปิดให้ลงทะเบียน
ก็ก็บอกข่าวออกไปไม่ได้มีการจำกัดว่า

พอคนก็ไปลงทะเบียนกันตามที่บอกให้ลง
คนลงก็ตามวันวันไหนว่างเขาก็ลงกันไปอะเจ็ด

ที่มาล็อตแรกดันไม่พอกับจำนวนคนที่ลงทะเบียนไว้แล้ว
ดังนั้นมันเลยกลายเป็น ใช่เพราะทั้ง ไม่พอ

คนที่ลงวันที่เจ็ดวันที่แปด ให้ฉีดก่อน
เพราะว่ามันเริ่มจากวันที่เจ็ดก็เลยต้องให้ฉีดวันนั้น

ที่มีการแจกจ่ายไปตามจังหวัดต่าง
ก็ดูปริมาณจังหวัดไหนที่แบบว่าโอเค
คนติดโควิดดูไม่เยอะดูเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้เสี่ยงมาก
คุณกระจายวัคซีนไปในจำนวนปริมาณนึง

มันก็เลยกลายเป็นฉีดไม่หมด
คนก็อาจจะย้อนกลับไปถามใช่คน
ย้อนกลับไปถามว่าวันนั้นลงทะเบียน
ให้ลงคนก็ลงกันด้วยความหวังเต็มที่ว่า
ฉันจะได้ฉีดปรากฏเดือนมิถุนาเหมือนกัน
คือระบบตอนนั้นมันอาจจะยังไม่ได้มีการวางแผน
ว่าวัคซีนจะมาอาทิตย์แรกกี่โดสอะ

อยากจะฉีดวัคซีนกันเยอะ เพราะทีแรกคน
แต่วันนี้คนกลัวตาย แล้วพอมาถึงคนลงไปแล้ว

เท่าที่ทราบเนี่ยยังไม่มีการเลื่อนนะ
มีครับคุณอนุทินครับมีเลื่อนนะฮะ เต็มไปหมดค่ะ

คุณอนุทินซึ่งประหลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย

หากที่ไหนเลื่อนก็ต้องไปตรวจสอบว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไร

เนื่องจากเรามีสูตรการจัดสรรที่ชัดเจน

อ้าวก็เขาบอกจะบอกไม่พอได้ยังไง
บางคนอาจจะเก็บเผื่อรอฉีดเข็มสองหรือเปล่าอันนี้ก็ถามอย่างนี้
บางทีคนบางคนเขาเดินทางมายากนะคุณไม่ใช่ว่ามารออะไม่ได้กลับ ก็คนไปที่กรุงเทพบอกให้ไปฉีดที่สกลนครก็เยอะ บางคนเขาใช้เวลาเดินทางมาค่ารถค่าเรือเขาอีก

เว็บไซต์เขามีการอัปเดตโรงพยาบาล
ลงทะเบียนตั้งแต่แปดมิถุนานะ
เปิดเข้าไปนี่ก็คือมีโรงพยาบาล
บอกต้องหลายโรงพยาบาลค่ะมีหลายจังหวัดมากเนี่ย

มีประกาศของทางโรงพยาบาลออกมาว่ามีการเลื่อนหลังจากวันที่แปดเป็นต้นไปอะไรแบบอย่างเงี้ยแต่ถ้าเมื่อกี้ถามว่าอ้าวบางคนบอกว่าเขาเก็บ
ตอนนี้อายุของการกระตุ้นการฉีดวัคซีนไปอยู่ที่สิบหกสัปดาห์แบบมากที่สุดเลยค่ะ
ประมาณสักแปดถึงสิบสัปดาห์โดยตอนแรกอาจจะเป็นแบบนั้น

เต็มเลยค่ะแม่ เรียนท่านที่ลงทะเบียนรับวัคซีนตั้งแต่วันที่แปดเป็นต้นไป ต่อค่ะ
เมื่อกี้เชียงใหม่สระบุรีทุกคนถูกเลื่อนหมด
แต่คุณอนุทินบอกเอ้ามันจะไปเลื่อนได้ยังไง เอ้า ก็คุณอนุทินก็ถามว่าเท่าที่ทราบยังไม่มีการเลื่อน มันเลื่อนแล้ว ก็นี่เดนบอก
คุณอยู่นี่คะว่ามันเลื่อน อ๋อเหรอคะ หรือว่าในกรุงเทพมหานครอยากรู้เหมือนกันค่ะว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพเองตอนนี้ค่ะ กรุงเทพเป็นพื้นที่เสี่ยงมาก
เป็นพื้นที่สีแดงเลยอยากรู้เหมือนกันว่าในกรุงเทพเนี่ย
ได้มีการเลื่อนกันไหมนะคะยังไงก็ส่งเข้ามาบอกเรา
สักนิดหนึ่งเราก็ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ตำบลสม
ต้องคอยคอนเฟิร์มนี่ไงเห็นไหมแจ้งประชาชนวันต่อวัน
ต้องลุ้นกันรายวันเลยครับนี่ส่งกันเข้ามาตรงนี้กำลังจะขึ้นอย่าง
เมจ๋าเขาว่ายังไง คืออย่างนี้เพจเรื่องเล่าจากโรงพยาบาล
เขามีการออกมาระบุนะคะคืออธิบายถึงเรื่องของการฉีดวัคซีน
แล้วข้อควรระวังหลังการฉีดมีอะไรบ้าง
ก็คือมีคนสงสัยพอสมควรว่าคนที่ได้รับวัคซีนเข็มแรกเนี่ย
นัดหมายฉีดเข็มที่สองทำไมมันนานจัง
เพราะบางทีตอนนี้มันแบบบางคนนี่ไปแบบสี่เดือนก็มี
กลัวมันจะฟาวไงไม่ใช่ฉีดเข็มแรกแล้วพอพอมันทิ้งห่างเดี๋ยว
อันที่หนึ่งก็ไร้ประโยชน์ไปใช่คือโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นซีโนแวคเนี่ยค่ะ
ที่สองก็จะห่างจากเข็มแรก๒๑๒๘วัน
เมื่อวานเท่าที่เห็นก็จะเป็นสิบห้ากับสิบหกสัปดาห์
ส่วนใหญ่ก็คือสามเดือนกว่าเกือบสี่เดือนเลยล่ะ

อย่างตัวอย่างที่มีคนส่งเข้ามาที่เพจนี่ก็คือ
เข็มที่สองเนี่ยยี่สิบกันยาคือนับต่อไปเลยคือสิบห้าสัปดาห์
ล็อตแรกที่นำเข้ามาตั้งแต่ช่วงระบาดระลอกใหม่นะคะ

เราใช้ระยะห่างระหว่างเข็มเป็น แปดถึงสิบ สัปดาห์
ตั้งแต่สมัยที่สมุทรสาครมีการฉีด
ทีนี้เนี่ยถามว่ามันจะใช้ได้ไหมก็ต้องบอกว่าใช้ได้
แต่ตามมาตรฐานคือคำแนะนำมาตรฐานจากบริษัทผู้ผลิต
จากทั่วไปก็ยังเป็น สี่ถึงสิบสอง สัปดาห์
แต่จะมีบางประเทศค่ะที่เขามีการแบบว่าแนะนำ
สามารถยืดไปได้ถึงสิบหกสัปดาห์เลย

ก็คือเป็นคำแนะนำจากอย่างมีแคนาดาเอง
เขาก็มีการศึกษาว่าระดับสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดีขนาดไหน

ซึ่งวันนี้เขามีนอกจากเมื่อก่อนเราตรวจหาโควิดใช่ไหม
ทุกวันนี้อีกสิ่งหนึ่งพวกเราต้องไปทำกันตรวจหาภูมิ

บางทีฉีดไปอู้ฉีดกันใหญ่แล้วภูมิเราขึ้นหรือเปล่า

ว่าแบบนี้มันก็พูดยากเรื่องของวัคซีนค่ะ

เรื่องของการระบาดมันมีจำนวนเยอะ

ก็คือโอเคยืดออกไปเต็มที่เลยคือสิบหกสัปดาห์
เพื่อให้คนได้รับเข็มแรกกันมากขึ้น
จึงเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นยุทธวิธีการ
ที่แบบตอนนี้เราก็มีการแบบว่าบริหารจัดการไอ้วัคซีนเนี่ย
แต่หนึ่งกรกฎาคมจังหวัดที่จำเป็นจะต้องฉีดให้ครบด้วยนะ
ภูเก็ต ใช่ อืม คือภูเก็ตกับสมุย สมุยคือสุราษฎร์ธานีไม่ใช่จังหวัดด้วยนะครับ

มันควรจะได้วัคซีนเกือบครบเกือบทั้งจังหวัดแล้ว
เพราะว่าเราจะเปิดเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ

ทั้งหมดแล้วขนาดนี้วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานี
นายนายวุชวุฒิวิชวุฒิจินโตนะครับมีหนังสือด่วนที่สุด
เรื่องมาตรการเร่งด่วนในการป้องกันการแพร่ระบาด

เฉพาะพื้นที่อำเภอกเกาะสมุยว่าปัจจุบันเนี่ย

เพราะเป็นที่ต้องการของชาวต่างชาติจะมาเนี่ย
เขาบอกว่าการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่จังหวัดสุราธานีเนี่ย

ประกอบกับพื้นที่อำเภอสมุยมีประชาชนทั่วไป
เจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐนะครับแล้วก็ผู้ทำงาน
ภาคบริการการท่องเที่ยวเนี่ยรวมถึงผู้สูงอายุเนี่ย
ตอนนี้เขาบอกสมุยเนี่ยโอเคยอมรับว่า
ได้รับวัคซีนกันทั่วถึงพอสมควรแล้ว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
จะต้องอยู่กี่วันไปสามวันได้ไหมไม่ได้ กักตัวสิบสี่วันฮะ ก็ต้องกักตัวสิบสี่วัน ไม่ได้
แล้วเดี๋ยวมันจะมีการยกเว้นบางกรณีกันเกิดขึ้นเขาบอกว่าจะมีการยกเว้นกรณีอะไร
เช่นหนึ่งกรณีผลรับรองจากการตรวจหาเชื้อภายในระยะเวลาไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ถ้าสมมุติคุณเข้ามาปุ๊บแล้วคุณตรวจโควิดมาแล้วนะภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ย
แล้วก็ได้มีการแสดงเอกสารใบรับรองแพทย์หรือเอกสารการตรวจเชื้อเนี่ย
ซึ่งออกโดยโรงพยาบาลหรือหน่วยงานที่กระทรวงสาธารณสุขของเรารับรองเนี่ยนะครับ
ต่อเจ้าหน้าที่เนี่ย ผลตรวจว่าไม่พบว่ามีการติดเชื้อก็ไม่ต้องควบคุม
ถูกต้องไหมอันนี้พี่เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยไหมก็เห็นด้วยนะครับ
กรณีที่คนได้รับวัคซีนสองเข็มแล้วหรือครบตามโดสตามจำนวนวัคซีนแล้วเนี่ย
ก็แสดงเอกสารรับรองโดยออกโดยโรงพยาบาลหรือหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายต่อพนักงานที่ประจำอยู่นะครับ
เพื่อผู้ที่รับวัคซีนครบตามโดสตามจำนวนแล้วอันนั้นเองนะ
ขนาดเดียวกันเขาก็บอกว่าเนี่ยมีคน
นี่ ที่ธัญญาภาค่ะฉีดของโรงพยาบาลอันนี้ในกรุงเทพนะ ไหมเนี่ยฟ้องกันใหญ่ ก็เลื่อน ครับ
ก็ผมอยู่กรุงเทพผมยังถูกเลื่อนเลยก็บอกแล้วไง
เมื่อกี้ธัญญาพาร์คนี่อยู่ตรงศรีนครินทร์นะของโรงพยาบาลปิยเวช แม่อ่านไม่หมดละ
หมายถึงเลื่อนกันมาเป็นพันคนดูสิ
เดือดร้อนจริงนะไม่พูดเล่นนะ
โดนเลื่อนเนี่ยแปดมิถุนายนผมโดนเลื่อนเป็นสิบหกกรกฎาคมแล้วครับ

อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกถ้าเกิดวันที่ลงทะเบียนวันนั้น
เรามีการจำกัดจำนวนคนในแต่ละวันให้มันเข้าใจได้มันก็จะรู้ไง

มาที่ข่าวนี้นิดนึงนะคะเป็นข่าวค่อนข้างดีของนักศึกษานักเรียนที่จบใหม่นะ
เขาบอกว่าเขารับสมัครนะคะหนึ่งหมื่นอัตรา
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เปิดเผยหลังประชุมคณะรัฐมนตรีว่า
ที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้จ้างพนักงานนะคะ
ราชการเฉพาะกิจ หนึ่งหมื่น อัตรา
เป็นวงเงินกว่า สองพันสองร้อย ล้านบาทนะ
แล้วก็จะเปิดรับผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี
จบใหม่จัดสรรให้ในอัตรา
อย่างที่บอกนะคะเข้าสู่หน่วยงานราชการนะ
แล้วก็มีภารกิจสำคัญภารกิจเร่งด่วนทั่วประเทศนะคะ
โดยเฉพาะในส่วนภูมิภาคเนาะ
เบื้องต้นก็จะได้รับค่าตอบแทนนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท

แล้วก็มีสัญญาว่าจ้างไม่เกินหนึ่งปีนะคะ
ก็เป็นปีต่อปี ค่ะปีต่อปีแล้วก็ได้รับสิทธิประโยชน์นะ
เทียบเท่าพนักงานราชการปกติเลยนะคะ
รวมถึงเงินประกันสังคมด้วย
ถือว่าเป็นมาตรการหนึ่งที่รัฐบาลต้องการ

หมื่นแปดบาทต่อเดือน หมื่นแปดจบปตรี
บาท หนึ่งหมื่นแปดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน
บาทหนึ่งหมื่นแปดพันเพราะว่าขั้นแรกขั้นต่ำยังหมื่นห้าเลย
แต่ก็คราวนี้คือมันไม่ใช่ระยะยาว

ถูกต้องไหมครับปีต่อปีสัญญาปีต่อปี

เดี๋ยวบอกหลานไปสมัครเลยเพราะอยากรับราชการอยู่

เหมือนเป็นพนักงานราชการปกติ
รวมถึงเงินประกันสังคมด้วย

เพิ่งจะได้แอสต้าเซเนก้า
เข็มแรกที่โรงพยาบาลสมุทรไปโอเคดีใจด้วย

ใช่พี่ผัดฉีดสิบเอ็ดเนี่ยไม่รู้ฉีดได้หรือเปล่า
เพราะว่าความดันสูง

คนที่เป็นแบบว่าความดันนะคะจะ

กล้องก็พูดออกมาคือคุณหมอเขาบอกมาเลยว่า
บางคนจะเข้าใจว่าวันที่ฉันจะไปฉีดวัคซีน

เช้าที่จะกินได้ไหมไม่ต้องงดนะคะยาความดัน

คนท้องต้องดูค่ะเพราะว่าต้อง
คุณหมอที่ตัวเองฝากคันเอาไว้ด้วยว่าได้ไหม
เพราะว่าเขาต้องดูเป็นกรณีบางคนเนี่ย
อาจจะฉีดได้ตอนที่แบบสามสี่เดือนขึ้นไปแล้ว
ไม่ใช่แบบตอนท้องใหม่ไม่ได้ต้องเช็คเป็น

ไม่รู้มัน มีจุกจิกจุกจิกไปหมดเลยอะ นี่ อันนี้จุกจิกอะใช่
อยากฉีดแล้วอย่าเลื่อนเลยค่ะ

คือตอนนี้นะคะที่สถานีกลางบางซื่อเอง
เขาก็จะมีคนที่ทำงานเกี่ยวกับขนส่งสาธารณะ
นะก็จะมีการได้ฉีดอะนะคะล่าสุดคุณศักดิ์สยามชิดชอบก็
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยถึงกรณีที่แบบว่ามีกระแสข่าวบอกว่ามีคนปลอมตัวเนี่ยค่ะ
ใส่แบบเสื้อวินมอเตอร์ไซค์ วันนี้เป็นกระแสที่เอาคือวินเอาง่ายๆคือขออนุญาตเสริมน้องเมย์
ได้เลยค่ะ ก็คือตอนแรกเนี่ยคือรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย ถือว่า
กลุ่มใหญ่แล้วก็หยุดผู้คนเยอะแยะแล้วก็ที่สำคัญวันนี้นอกจากมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
พวกแกรปพวกอะไร ทุกวันนี้เราสั่งอาหารจากแกรปเพราะฉะนั้นมีโอกาสเจอคนมากกว่าพวกเราอีก
เขาก็เลยจะขอฉีดให้กับพวกมอเตอร์วินมอเตอร์ไซค์หรือพวกที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างทั้งหลาย
ปรากฏว่าเขาบอกมีการวนเสื้อวินกันเกิดขึ้น ใช่ก็เนี่ยเอาเสื้อวินมาใส่
แล้วก็พอใส่เสื้อวินเนี่ยก็คือเพื่อที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อค่ะ
เรื่องดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่หกมิถุนายนซึ่งได้สั่งการให้กรมการขนส่งทางบก
แล้วก็นายสรพงศ์ภัยทูลพงศ์รองประหลัดกระทรวงคมนาคมในฐานะประธานนะคะ
ของศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อให้เร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไง
เบื้องต้นพบว่าบุคคลกลุ่มดังกล่าวไม่ใช่บุคลากรด่านหน้าที่ทำงานเกี่ยวกับขนส่งสาธารณะที่แท้จริง
และในวันที่เกิดเหตุเนี่ยกลุ่มบุคคลก็ถูกตรวจสอบจากตำรวจรถไฟ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมทั้งไม่ได้รับการฉีดวัคซีนแต่อย่างใดนะคะ
ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของขนส่งทางบกต้องมีการตรวจสอบให้ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
เนื่องจากว่าเสื้อวินที่สวมใส่นั้นมีระบุวินแล้วก็เลขที่อย่างชัดเจนค่ะ
ทางด้านอธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็บอกว่าได้สั่งการให้มีการตรวจการขนส่งทางบกสอบหาข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะคะ
เนื่องจากว่าหลักฐานชัดเจนมากทั้งรูปภาพที่เราเห็นกันอย่างนี้แล้วก็เสื้อที่สวมใส่เนี่ยมีป้ายชื่อเลขวินหมายเลขคนขับขี่
ซึ่งต้องตรวจสอบว่าเป็นบุคคลใดเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะทางขนส่งทางบกก็จะมีการดำเนินคดีด้วย
อันนี้ถือว่าเป็นการหลอกลวงอะไรอย่างนี้เพราะว่าเขามีกลุ่มเฉพาะที่เขาจะมีการให้ฉีดอยู่
ทำให้รู้ว่าไงรู้ไหมคนต้องการวัคซีนกันหมดเลย
นี่ดูดิถูกเลื่อนเต็มเลยเขียนมาเนี่ยเมื่อกี้ฝางก็เลื่อนอีก
จริงคนต้องการวัคซีนกันหมดทั้งประเทศจริงนะเนี่ย

ไม่แต่บางประเทศเขาไม่ยอมฉีดกันอย่างฮ่องกงเหลือวัคซีนทิ้ง
เออใช่ ใช่ไหมล่ะฮ่องกงเหลือวัคซีนฉีดทิ้งเหลือวัคซีนทิ้งอะ

ใช่อย่างประเทศไทยไกลบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยคนตื่นตัวเรื่องวัคซีนเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ก็ดีนะเดี๋ยวเราคิดเองได้อีกอะ
เดี๋ยวรอก็ต้องรอไงความหวังเดี๋ยวอาจารย์พรมยานบอกเราจะคิดเองได้เมื่อไหร่นะเธอแองจี้

เขาบอกว่าเนี่ยแต่ตอนนี้ของเราเนี่ยวันนี้หมอสองเธอเห็นไหม
หมอสองไปเป็นตัวแทนฉีดเหมือนไปลองยาของจุฬาแล้ว อ่า
เพราะตอนนี้ถ้าสมมุติเราพูดถึงของประเทศไทยเราจะมีอยู่ สามสี่ ตัวนะ

ใช่อย่างวันนี้จุฬาเองเนี่ยก็เริ่มแบบฉีดกับมนุษย์แล้วว่า
ดูซิว่าไอ้ฉีดปุ๊บแล้วภูมิของจะเป็นยังไง
เขาบอกว่าถ้าสมมุติของจุฬาที่คิดค้นเนี่ยสำเร็จเนี่ย
คุณภาพของเราไม่ได้แตกต่างจากแอสต้าเซเนก้าเลยนะ
แล้วก็ตอนนั้นที่พวกเราส่งเงินกันไปคนละห้าร้อยบาทอีกล่ะ
ใช่ไหมของใบยาใช่ไหมเดี๋ยวมีของใบยาอีก
จุฬานี่ผลิตสองตัวนะตัวแรกสำหรับโควิดสิบเก้า
อีกตัวหนึ่งสำหรับกันไวรัสกายพันธุ์ด้วยนะ
นี่ไงไอ้ที่ว่าเป็นถุงอะไรนี่แหละฟังคุณหมอพูด
ช่วงนี้เป็นการทดลองในมนุษย์ค่ะเฟสเฟสต่อมาที่แบบเป็นการลงในมนุษย์
แล้วแล้วเดี๋ยวก็จะมีช่วงปลายปีอีกรอบนึง
แล้วก็ถ้าผ่านทุกอย่างแล้วเนี่ยประมาณปีหน้า
สักประมาณแบบว่า เลยเดือนมีนาเมษาไปแล้วค่ะ
เป็นเฟสที่สองถึงจะเริ่มแบบว่าผลิตออกมาได้
เอาเอาหมอไทยก็ใช่ย่อยนะนักคิดเราเนี่ย
ควบคุมสถานการณ์ได้ดีเกือบทั้งหมดคือเดือนตุลา
พฤศจิกามีความขัดแย้งทางวิชาการในการรักษา
ทำให้วัคซีนไปไม่ทั่วโลก
ธันวาคมทุกอย่างลาบลื่นโลกเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง
มกราคมปีหน้าเปิดการเดินทางทั่วโลก
ปีหน้าใช่ไหมคะอืม
ถ้าปีหน้าก็แป๊บเดียวอีกหกเดือน

โอ้โหหกเดือนก็เหนื่อยนะ
หลายคน ปีเนี้ยเนี่ยจะเนี่ย
รู้ตัวหรือยังว่าครึ่งปีทำอะไรกับชีวิตบ้างหรือยัง

บางคนก็บอกบางคนจะบอกว่าเราทำอะไร

เก่งมากนะที่เรารอดมาได้

มันหนักกว่าครั้งที่แล้วอีกเขาบอกว่าหกปีที่ผ่านมาเนี่ย
อนที่ผ่านมาเนี่ย ชมตัวเองไปเลยว่าเก่งนะที่รอดมาได้ที่ยังมีกินอยู่เนี่ย น้องนักร้องไงที่ชื่อไอดินเห็นไหมต้องไปตัดตัดผมให้คนน่ะ
แต่เขาบอกว่าถ้าสมมุติวันนี้คุณส่งบ้านไม่ไหว

เขามีแผนฟื้นฟูอะไรให้กับคุณบ้าง

แต่จะมานั่งรอวัคซีนกันอยู่ดูด้วยแผน ฟื้นฟูก็

ลดแล้วเหรอ เดี๋ยวดูกันว่าเขาจะทำยังไงกัน

หนึ่งหมื่นแปดพันต่อเดือนใช่สิ

ไหนจะเตรียมเฮทุกบัญชีห้าพันบาท

แตกอะ เมื่อไหร่ล่ะ
เขาแบ่งสักสามพันกว่าไปฉีดวัคซีนก่อนได้ไหม
จริงบางคนบอกเอาไปน้องไปซื้อวัคซีนให้ฉีดสิ

ตามวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกอะไรแบบนี้พี่เอ้ย
หาหมอดูมาสัมภาษณ์ดีกว่าว่าเมื่อไหร่จะแบบว่าหมดสักที
เดี๋ยวช่วงหน้าพาไปดูจอมปลวกค่ะ

เพราะว่าอย่างฉันก็มีโอกาสจองหรือใครก็แล้วแต่
อันนี้คือเรามีไทม์ไลน์ที่แน่นอนแล้ว
ที่ราชวิทยาลัยจุฬาพรนำเข้ามาเนี่ยนะครับ
ล็อตแรกจะถึงไทยวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายน

ไม่ถึงพันนะฮะเก้าร้อยบาทต่อโดส
เท่ากับหนึ่งคนใช้สองโดส
โดสคือ๑แปดร้อยบาท
แต่ปรากฏว่าโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเก็บได้เฉพาะค่าฉีด
เพราะว่าจะต้องก็เก็บค่าฉีดนี่แหละ
ก็ตกสักพันหนึ่งหรือค่าฉีดเอกชนจะคิดเท่าไหร่
เราก็ไม่รู้แต่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเก็บได้เฉพาะค่าฉีด

คือ สิบเปอร์เซ็นต์ของการที่ซื้อวัคซีนเนี่ย
ก็คือโอเคคนมีเงินก็ซื้อไปโดสละเก้าร้อย
แต่คนที่มีเงินก็ต้องซื้อสิบเปอร์เซ็นต์เนี้ย
สำหรับคนที่ไม่มีเงินอันนี้เห็นด้วย

บริษัทเอกชนที่ซื้อ

หมายถึงว่าพี่ซื้อสมมุติพี่ซื้อพันเข็มอย่างนี้
สมมุติพี่รวยนะพี่ซื้อพันเข็ม

สำหรับคนที่ไม่มีเงินจะจ่าย หนึ่งพันแปดร้อย บาท

ไทยรัฐทีวีก็ต้องซื้อเพิ่มอีกห้าร้อยเข็ม
เพราะว่าจะต้องฉีดให้กับคนที่ไม่มีเงินอีกห้าร้อยเข็ม
ซึ่งเห็นด้วยอย่างโพลิพัสอยากจะซื้อสักพันเข็ม
ก็ต้องทำอีกหนึ่งร้อยเข็มอะไรอย่างนี้
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งกฎของชิโนฟาร์มที่กำลังจะเข้ามานะฮะ

ก็จะเริ่มฉีดกัน๒๕มิถุนายน
เข้าถึงไทยยี่สิบเอ็ดมิถุนายน

แต่ถามว่าก็มีโอกาสซื้อกันเนี่ยแหละฮะเพราะฉะนั้นนี่อีกคือความหวังหนึ่ง
คือชิโนฟาร์มที่กำลังจะเข้ามาคุณยิ่งรักชินวัตรฉีดตัวนี้ คุณยิ่งรัก

พี่หนุ่ม กำลังดูอยู่นะครับ
แหม ไปไหนแล้ววันนี้ เหงา
เหงาก็ต้องทักมาหา ไปที่จอมปลวก
เดือนหกจะสู้หนึ่งกับวันที่สิบหกเดือนหกได้ยังไงมันอยู่ที่
ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัด
ร้อยเอ็ดนะฮะคือมันอยู่ในระหว่างเนี่ยสองจังหวัดเนี่ยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวเขาได้รับรายงานว่าบนถนนเส้นทางสอง
สายอำเภอท่าตุมจังหวัดสุรินถึงอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย
บริเวณหลักกิโลที่สิบเจ็ดปากทางเนี่ยไปบ้านขี้เหล็กเข้าไปประมาณสักกิโลเมตรหนึ่ง
ชาวบ้านเนี่ยแจ้งว่ามีจอมปลวกแปลกเกิดขึ้นอยู่บนหลักกิโลเมตรว่ะ
นั่นน้ำแดงมาดอกไม้ทูบเทียนมา มาแล้วมาแล้ว
ทำไมมันขึ้นตามหลักกิโลวะ เออมันปีนขึ้นไปนะมันแห้งไงคุณที่แห้ง

มันไม่กินไม้กันแล้วเหรอปวก มันไม่ใช่

ไม่ถ้าเป็นจอมปลวกมันไม่ได้กินนะมันทำบ้านทำบ้านค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าขนาดสูงประมาณสิบนิ้ว
ซึ่งจอมปลวกลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้ว
ที่อำเภอศรีขอรภูมินะครับ
จนเป็นที่ฮือฮาของบรรดานักเสี่ยงโชคเป็นอย่างมาก
จากการสอบถามก็ไปสอบถามคุณกัญญา

เปิดเผยว่าจอมปลวกบนหลักกิโลเนี่ย

ต่อมามีคุณยายในหมู่บ้านเห็นว่าเออมันแปลกดีไม่เคยเห็น
ก็เลยมาทำพิธีขอเลขตอนกลางคืน
ปรากฏได้เลขตามความหวังเลยฮะ

ถูกรางวัลที่ถูกรางวัลมาเนี่ยคุณยายที่มาทำพิธีตรงหลักกิโลเนี่ยนะ
ถูกมาสองงวดแล้วตน
ก็เลยพาชาวบ้านสักสิบคนมาลองขอหน่อยสิ

ซึ่งเขาก็บอกลองดูบนหลักกิโลนั่นแหละมันมีตัวเลขอยู่

ดอนจากด้านขวาจะเห็นเป็นเลขสิบห้า

แต่ถ้าเมย์มองจากจะเห็น

เจ็ด พอหันอีกหน้านึงที่มีน้ำอยู่
เป็นสิบสามกับหนึ่ง เออ นะอยู่
เขาบอกคาดว่าน่าจะได้เฮกันอีกสักงวด

ยี่สิบสาม ยี่สิบสามมาจากตรงไหนวะ

ช่วงนี้เกษตรกรหลายที่ก็มีปัญหาใช่ไหมคะ

ก็ราคาประมาณนึงปกตินะ

เขาจะมีการแบบว่าจัดการประมูลทุเรียนนน

ซึ่งดรชัยรัฐก็มีการเปิดเผยเรื่องนี้
บอกว่าปัญหาการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ย
ทำให้สวนมีปัญหา
แล้วก็ไม่สามารถจัดการประมูลทุเรียนการกุศลได้

ฉันจะไปเหมาทุเรียนทั้งสวน
คือตอนนี้ออกกันมาเต็มสตรีมเลยนะคะ

หนึ่งล้านบาทอืม
เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ
รวมทั้งส่งเสริมชาวสวนทุเรียน
ช่วยกันอนุรักษ์ราชินีผลไม้ค่ะ

มันจะหายไปเพราะว่าโดนจากน้ำท่วมไป

เขาก็อยากจะแบบเก็บต้นเอาไว้อะไรอย่างนี้

แล้วจริงเนี่ยทุเรียนนนเนี่ยส่วนใหญ่นะ

ทุเรียนเล็กอะหลงรับแร่เหรอ?

พุทธที่ไปนอกอย่างใหญ่เลยนะ

เคยเห็นแล้วมังคุดส่งออกเกรดเกรดดีๆลูก
น้อยค่ะเพราะว่าฝนดันมาช่วงเมษาเยอะ
แล้วก็เลยกลายเป็นว่ามังคุดดอกมันก็ล่วงหมด
พอโดนฝนมาปรากฏปีนี้มังคุดก็เลยน้อยกันไป
เมื่อวานเรามีการเล่าเรื่องข่าวของคุณนิวเคลียร์คุณเพชรจ้า
เพราะกระแสออกมาก่อนหน้านี้บอกว่าเขาเลิกกัน
ปรากฏนี่เขาออกมาฟาดกลับนะคะบอกว่า
ข่าวสร้างกระแสเนี่ยนิวเคลียร์ออกมาฟาดกลับเลย

อืม ไม่เลิกหรอกเลิกได้ไงลูกน่ารักมาก

เต่าพนมมือ ขายดีนะจ๊ะ จริงมันเป็น มันเป็นแบบมีน้ำมันทุกอย่างผสมกันหมดเลยเป็นสิบสิบชนิดเลยในนั้นอะ
เขาบอกในหนึ่งแคปซูลแบบตอบโจทย์หมดเลยเป็นซอฟต์เจล
ใช่ เต่าพนมมือ ตัวต่อไปไหมแม่ แม่ต่อไหม พรีเซนเตอร์

อีกตัวหนึ่งเป็นหนุ่มมดดำจิกหน้ากัน ไหนไหนน้องนิวเคลียร์ยังไง หลังจาก
ที่มีข่าวเลิกกับเพชรจ้านั่นแหละ
เพราะว่านิวเคลียร์ปกติมันจะลงคู่ลูกแฟมิลงแฟมิ
ก็มีกระแสว่ามันโปรโมทช่องยูทูปหรือเปล่า
เพราะสองคนเขาแยกช่องยูทูปทำกันแล้วอืม

เป็นเพราะเธอต้องการสร้างกระแสหรือเปล่า

เอาจริงนิวไม่ลงรูปกันมาตั้งแต่เดือนมกราแล้วค่ะ
นิวกับพี่เพชรก็ไม่เคยพูดอะไรแต่พอนิวทำช่องที่คุยกันมาตั้งแต่ก่อนมีข่าวอีก
พร้อมทำเดือนนี้ก็ดันมีข่าวออกมาพอดีนางบอกนางไม่ได้ set up
ถามคนอื่นได้นิวปรึกษาเรื่องช่องกับพี่ในวงการหลายคนมาก
กลับบอกว่านิวเนี่ยสร้างกระแสนิวสร้างยังไงเหรอคะ
ไม่ได้พูดอะไรเลยใครจะพูดยังไงนิวไม่ว่าแต่อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า
นิวไม่มีทางเอาเรื่องของความรู้สึกนะฮะมาล้อเล่นในการสร้างกระแสกับตัวเอง
ส่วนช่องนิวเนี่ยเรื่องคำถามที่จะตอบยี่สิบคำถามเนี่ย
ทีมงานเป็นคนช่วยคิดนะเพราะใครก็ทำป่ะตอนนี้เปิดช่อง
ก็จริงทุกคนเปิดช่องกันหมดเลยนิวก็เลยโพสต์ให้ถามเพราะว่าคิดว่าเออน่าจะดี
ถ้าตอบในสิ่งที่ตัวอยากรู้มากกว่าคิดคำถามเองอันนี้ก็จริงนะฮะคน
คนก็ถามถึงเรื่องข่าวนิวก็ต้องตอบในรายการล่ะ
แล้วถือว่าอย่างนี้นิวสร้างกระแสยังไงล่ะนะมันเป็นตัวเลือกอื่นหรือเปล่า
ถือว่าได้ออกมาบอกแล้วนะคะไม่เคยสร้างกระแสอะไรให้ตัวเองเลยจบข่าว
ส่วนเรื่องอื่นเราพร้อมพูดอะไรเดี๋ยวเราพูดเองนะคะ
ขอบคุณที่เป็นห่วงอันนี้นางก็พูดอย่างนี้
นี่ไงนิวเคลียร์หัน ษา อะไรนะ ไม่ก็มีส่วนเรื่องอื่นถ้าเราพร้อมพูดอะไร
เดี๋ยวเราพูดเองนะคะแสดงว่าต้องมีต้องมีโอกาสที่จะพูดเรื่องอื่น
มีเรื่องอื่น ไม่อันนี้เขาอาจจะกำลังจะบอก
ตอนนี้ที่เขาออกมาเขียนก็คือเขามีเหตุผลเรื่องของช่องไหม
แต่มันคงมีคำถามข้ออื่นที่คนสงสัย
เดี๋ยวนางก็ตอบก็คือรายการของนางเป็นแบบถามยี่สิบคำถามถามตอบ
ก็ถามไปสิเลิกกับผัวหรือเปล่า ดูสิจะตอบ ถ้าถามไปสรุปเธอเลิกกับผัวแล้วเหรอ เดี๋ยวต้องมีคน แน่เลย
อยากถามอะไรก็ถามได้ อยากถามอะไรก็ถามได้ถูกปะล่ะ
เธอไม่ได้อยู่กับผัวเธอแล้วเหรอเขาถามไปสิในรายการนะ
แต่ในไอจีพี่ผัดอย่าลืมนะคะเล่นเกมนะจับแจกห้ารางวัลรางวัลละสามร้อยเข้าไปดูได้
คราวที่แล้วก็แจกโอ้โห คราวที่แล้วบอกแจกห้าห้ารางวัลรางวัลละสามร้อย แจกด้วย
มีผู้ใจดีให้เงินมาอีกได้ตั้งยี่สิบคน เออ ช่วยได้นิดๆหน่อยๆก็ช่วยกันไปเล่นเกมกันเข้ามานะคะ อื ม อ่า
อันนี้ไม่สร้างกระแสค่ะ อีกคนนึงนี่อันนี้เขามีการมอบเงินไปทำบุญ
ใช่น้องเป่านะคุณผู้ชมเป่าวลีนะคะลูกสะพ้ายปากิ๊กนะ
เขาก็ไปทำบุญกันนะคะเพราะว่า ถึงวันครบรอบยี่สิบเก้าปีนะคะของการจากไปของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ล่าสุดนะ
ปาวลีก็ได้โพสต์คลิปค่ะว่าจะนั่งร้องเพลงนักร้องบ้านนอก
พร้อมระบุว่าเปาแล้วก็พี่ตรีเนี่ยมาทำบุญนะแล้วก็มอบเงินทำบุญที่ได้จากการไลฟ์ร้องเพลงงานของแม่พึ่งเมื่อปีที่แล้วนี่นะคะ
มาถวายให้ที่หลวงพ่อ วัดทับกระดานค่ะ ซึ่งวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ก็จะครบ ยี่สิบเก้า ปีต่อการจากไปของคุณแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
ทั้งนี้เป่าและตรีชัยนรงค์เนี่ยก็หยิบอันนี้สำคัญละหยิบเซียมซีขึ้นมานะคะ
แล้วก็โพสต์ว่าเลขเด็ดวันนี้อ่ามาคนละตัวค่ะแฮชแท็กวัดทับกระดานเนาะ
โดยแฟนคลับเห็นค่ะคุณเห็นเป็นเลขสองกับเลขหกเอ๊ะใกล้ๆกับไอ้หลักกิโลเมื่อกี้เหมือนกันนะ เออ เมื่อกี้หนึ่ง
มีสองด้วยใช่ไหมมดดำนะสองกับหกเนาะก็มีคนแห่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ แห่ไปซื้อตามกันรัวๆนะคะ
เออสอง อะไรนะสองสาม ทีนี้ก็เจอน้องเปาก็ถามว่าคนเยอะไหมเขาว่าคนไม่มีเลยแม่

ก็ไม่มีคนเพราะช่วงนี้ก็ไปไหนไม่ได้มาไหนไม่ได้รู้ไหม

ที่ล้วงออกมาออกแล้วเป็นเลขเลยแม่

นี่ทุกคนนี่ยังไม่จบเรื่องวัคซีนอีกเหรอ?
ยังค่ะเพราะเขาเดือดร้อนนะคุณ

บางคนก็ยังได้ฉีดอยู่นะที่ส่งมาหาเรา
โรงพยาบาลค่ายสุรนารีเลื่อนไม่มีกำหนด

ค่ะ ทำไมมันจะต้องต่อกันวะ
คือ คือเขาซื้อต่อกันให้หนูไปแยกได้ไงแม่ตลก อ๋อคุณมดดำบอกว่าอย่าต่อกันเลยค่ะดูไม่ดีอย่างเงี้ยเหรอแม่ เออ
จะได้ไม่รู้สึกว่ารับเยอะมากแล้วอะไรอย่างนี้
รู้ไงว่าคุณแม่ดังคุณแม่ปังคุณแม่

หอมมาสิมาฉันจะได้มีคู่บ้าง

ฉีดปุ๊บก็ยังต้องจ่ายเงินเงิน

ไปส่องรายได้ของสี่สาวแบ็คพิ้งกันซะหน่อยได้ไหมคะร่วมงาน
แบรนด์หรูระดับโลกกันทุกคนเลยแหละ
แต่ละคนก็เรียกว่าร่วมงานกับแบรนด์แต่ละแบรนด์กันนะคะอย่างโรเซ
โดยโพสต์ของเธอนั้นมียอดผู้เข้าชมนะ
ล้านครั้ง คือคิดเป็นมูลค่าทางมีเดียอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
แต่ละโพสต์โอ้โห มีผู้เข้าชม สามสิบหก ล้านครั้ง

มีมูลค่าเฉลี่ย๑๑ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือที่ประมาณ๓๔ล้านบาทค่ะ

ครับแล้วทั้งหมดทั้งหมดมูลค่าเฉลี่ยแล้วทั้งหมดเนี่ย
เจนนี่คนนี้ร่วมงานกับชาแนลนะคะในฐานะมิวส์แล้วก็แอมบัสเดอร์
มีผู้เข้าชมเก้าร้อยสี่สิบสี่ล้านครั้ง

คือเป็นประมาณเงินไทยนะคะมูลค่าทางมีเดียเนี่ยแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาท

มีการโพสต์ภาพเกี่ยวกับชาแนลทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ภาพ
อินสตาแกรมสวยทุกภาพ
มีผู้เข้าชมเฉลี่ย๓๕ล้านครั้งต่อภาพนะคะต่อภาพ
มีมูลค่าเฉลี่ยประมาณถ้าเป็นเงินไทยสามสิบสองล้านบาทค่ะ

คนนี้มีผู้เข้าชมเนื้อหาของแบรนด์อยู่ที่
พันล้านคืออะไรอะ สองจุดหนึ่งห้า พันล้าน

สองพันกว่าล้านครั้ง
ถ้าประมาณมูลค่าทางมีเดียประมาณ สองพัน ล้านบาทค่ะ

ใช่โอ้โหสองพันล้าน

ลิซ่าของเรานี่ร่วมงานกับแบรนด์ซิลินนะคะ
คนนี้มีผู้เข้าชมคอนเทนต์ของแบรนด์นะคะอยู่ที่

คิดเป็นมูลค่าก็ แปดสิบจุดเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาท

เท่ากับพวกเราเนี่ยทำทีวีสองปี

พี่ต่อโพสต์เนี่ยนะคะประมาณสี่สิบเจ็ดล้านบาทต่อโพสต์ค่ะ
ของลิซ่าโอ้โหตายแล้ว
ต่อโพสต์ต่อโพสต์เฉลี่ยแล้วสี่สิบเจ็ดล้าน

ที่ลงไอจีหลักได้ตังค์แต่ไอจีสตอรี่คือช่วยเพื่อน

รู้จริง เพื่อนเยอะ เพื่อนเยอะ ไปแล้วเนาะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันชัยด้วยนะสวัสดี ค่ะ นะคะทุกท่าน
สวัสดีค่ะพบกันกันค่ะทุกท่าน